กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของลุงแกะ
จากจังหวัดสุพรรณบุรีจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน
พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจะสามารถคว้าเงินทุนหนึ่งล้านบาท
กลับไปต่อชีวิตของคนในครอบครัวได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ถามหน่อยทุกคนครับ เตรียมตัวมาดีไหมครับวันนี้
ก็เต็มที่อะครับ

ตั้งใจเต็มที่ครับเพื่อครอบครัวครับ

ถ้าพร้อมแล้วเชิญลุงแกะมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

พร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมด
ข้อพร้อมกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดี เรื่องที่สองพวงมาลัย เรื่องที่สามของใช้ใกล้ตัว
เรื่องที่สี่ลิเก เรื่องที่ห้าก๊อตจักรพันธ์ เลือกข้อที่หนึ่งครับ
พระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ครับ

พระบรมราชานุสรดอนเจดีครับ
ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้อะลุง

ทำไมเลือกพระบรมราชานุสร

ค้าขายอยู่ตรงนั้นหลายปีแล้วครับ

ก็ตกสิบปีแล้วครับ

ของพระนเลสวนโดยเฉพาะ

แกะต้องเลือกตอบแล้วล่ะครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากป้ายสมเด็จพระนเรศวร

ตัวเลือกที่หนึ่งพศสองพันเก้าสิบห้า
ตัวเลือกที่สองพศสองพันเก้าสิบหก
ตัวเลือกที่สามพศสองพันเก้าสิบเจ็ด
และตัวเลือกที่สี่พศสองพันเก้าสิบแปด
เมื่อเช้านี้ไปกราบท่านมาครับ
ก็น่าจะเป็นปีพศสองพันเก้าสิบหกนี่แหละครับ

ตัวเลือกที่สอง ปีพศสองพันเก้าสิบหกครับ
ตัวเลือกที่สองพศสองพันเก้าสิบหกครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วกันลุง

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าแกะขึ้นมาตอบครับ

ลิเกและก๊อตจักรพันธ์

ทำไมถึงเลือกของใช้ใกล้ตัวให้ป้าแกะครับ

เขาน่าจะรู้ดีว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ขอเชิญป้าแกะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลุงเลือกให้อะเรื่องของใช้ใกล้ตัวครับ
ทีมงานน่ะตาดีมากเลยได้ไปเจอรูปรูปหนึ่ง

เห็นไหมรูปนี้เห็นยังหน้าจอ

น่า

แน่มีแฟนคงแฟนคลับ
นี่แฟนคลับทำมาให้เหรอครับ

ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพที่รีทัศน์

เรียงลายอยู่หลายรูปมากเลย
อยู่ใต้ข้อความอวยพร

คำถามมันอยู่ตรงรูปของลุงนี่แหละ

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ในรูปนี้มีรูปลุงแกะกี่รูปตัวเลือกที่หนึ่ง ห้ารูปตัวเลือกที่สองหกรูปตัวเลือกที่สามเจ็ดรูปและตัวเลือกที่สี่แปดรูป
พอเห็นคำถามนี้ก็ยิ้มเลยแหละเพราะว่าเพราะเมื่อเช้าเพิ่งดูมา ขอตอบตัวเลือกที่สองค่ะหกลูก
ตอบตัวเลือกที่สองหกรูปครับ
ผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะถ้าถูกสองข้อนี้นะครับ
ครึ่งทางแล้วหนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับ หนึ่งแสนและหนึ่งล้านรออยู่ในครึ่งทางหลัง ค่ะ
ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ป้าค่ะ
ต้า แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องต้าขึ้นมาตอบครับ
เรื่องพวงมาลัยลิเกและก๊อตจักรพันธ์ลิเกค่ะ
มั่นใจแค่ไหนว่าน้องต้าจะตอบเรื่องลิเกได้ ก็ไม่มั่นใจหรอก
แต่เขาเล่นอยู่อะก็น่าจะได้ ค่ะ ขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องต้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เรื่องลิเก เล่นลิเกมานานแค่ไหนแล้วครับ ครับ นานอยู่พอสมควรครับ
ต้าได้เรียนเรื่องแม่บทไหม

บทสุดท้ายของ รำแม่บทเล็ก ย้ายท่ามัจฉาเอ่ย
ชมสาคร พระสี่กรคว่างจักรฤทธิลง
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระสี่กรจากเนื้อเพลงรำแม่บทเล็ก

ตัวเลือกที่หนึ่งพระอินทร์
ตัวเลือกที่สองพระพรม
ตัวเลือกที่สามพระนาราย
ตัวเลือกที่สี่พระอิสวน
ท่ารำที่ได้มาก็คือได้มาจากพ่อพ่อเป็นคนสอนมา
ก็เลยทำให้รู้ว่าเทพองค์ใดมีสี่กร
ขอตอบข้อที่สาม พระนารายณ์
ตัวเลือกที่สามพระนารายครับ

สามข้อผ่านไปนะฮะยังเหลืออีกหนึ่งข้อเท่านั้น
ถ้าไม่มีใครผิดเลยนะครับ
ในข้อที่สี่นี่ถูกอีกหนึ่งข้อนั่นหมายความว่า
เราได้รับเงินล้านกลับไปบ้านในวันนี้
ต้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องพวงมาลัยและก๊อตจักรพันธ์

เพราะว่าพี่นบเขาถนัดทางนี้ครับ

ขอเชิญพี่นบมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่นบเลือกเรื่องพวงมาลัยทำมานานยังครับ

เอาล่ะเกี่ยวกับเรื่องพวงมาลัยนี่นะพี่นบนะ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ก็จะมีดอกลักษณ์และมะลินะครับ
แล้วก็มีอุบะเป็นดอกกุหลาบนะครับ
ภารกิจก็คือต้องนำมาผูก
มาผูกให้มันเป็นพวงเดียวกันนะครับ

ถ้าพวงไหนหลุดเราจะไม่นับพวงนั้น

ต้ามาทำหน้าที่มาเร็ว

แล้วก็เดี๋ยวตัดตัดให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปผูกเอาไว้

ละครังจะเป็นสัญญาณหยุดเวลานะครับ
วินาทีเดียวก็มีค่านะต้า

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ

ประกอบพวงมาลัยให้ได้ทั้งหมด

สองพวง

พี่

๕๐พวง

ถูก

๒๕พวง

พวงมาลัยยี่สิบห้าพวงคือเขาก็ตัดเรียบร้อยนะครับ

จะได้หรือไม่ได้เอาใจช่วยนะครับ
ครอบครัวของลุงแกะจากจังหวัดสุพรรณบุรี
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ

ถูก